มาถึงช่วงที่จะมาปรึกษาเรื่องของการลงทุนกันบ้างกับทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
วันนี้มีหลายคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าการซื้อประกันเป็นการทำประกันชีวิตจริง
หรือว่าเป็นการออมบางคนซื้อเพื่อต้องการจะลดหย่อนภาษี
วันนี้เรามาทำความเข้าใจกันว่าจริงแล้วเราควรซื้อประกันหรือไม่
และเราควรซื้อมากซื้อน้อยแค่ไหนครับ
เรามาคุยกันกับคุณวิกฤตธีระวรรณรัฐนะครับ
เป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง

คุณวิกฤตสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ

การทำประกันชีวิตมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
โดยประโยชน์ของเขาเองเนี่ย

นะครับแล้วก็เป็นการชดเชยเวลาที่
มันก็จะเป็นในส่วนของการช่วยที่ ชดเชยในส่วนของตัวรายได้ที่เราอาจจะหายไป
แล้วก็ในเรื่องของการทำประกันชีวิตในส่วนนี้เนี่ยนะครับมันก็แน่นอนครับ
เราต้องเป็นการลงทุนอยู่ในภาพของตัวระยะยาวอยู่แล้ว
นะครับเพียงแต่ว่าวัตถุประสงค์หลักในเรื่องของการทำประกันชีวิต
ก็คือในเรื่องของการคุ้มครองนะครับแล้วก็ชดเชย
เวลาที่มันเกิดความไม่แน่นอนหรือเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น
นะครับนี่คงจะเป็นวัตถุประสงค์หลักครับกับเรื่องของการทำประกันชีวิตครับ
บางคนมีคำถามว่าเราควรทำประกันตอนอายุเท่าไหร่
เริ่มต้นทำงาน ยี่สิบ กว่าหรือว่าต้องปล่อยให้สัก สามสิบ
หรือว่าใกล้เกษียณค่อยทำตรงนี้มีคำแนะนำไหมครับ
ในส่วนของการทำประกันชีวิตจริงๆแล้วนะครับ
มันอาจจะรวมรวมไปถึงในเรื่องของการทำประกันภัย
หรือว่าการคุ้มครองในรูปแบบอื่นด้วยนะครับ
อย่างเช่นในเรื่องของการคุ้มครองเกี่ยวกับสวัสดิการ
รักษาพยาบาลอะไรต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่า
มันสามารถที่จะเริ่มทำได้ในทุกเพศทุกวัยนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่ณปัจจุบันเนี่ยที่เราสังเกตกัน

ไปจนถึงในช่วงของ ผู้ที่สูงอายุนะครับ
ก็จะมีกรมธรรม์อีกรูปแบบหนึ่งที่รองรับความต้องการ
ของผู้ที่ต้องการที่จะซื้อประกันนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวอายุเองจริงๆแล้วเนี่ย

แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราจะใช้ประโยชน์กับมันในรูปแบบไหนครับ

ต้องจ่ายเงินหลายปีถึงจะได้ผลตอบแทนกลับมา
ผลตอบแทนก็ไม่สูงตรงนี้เราควรจะประเมินยังไงดีครับ
ในส่วนของผลตอบแทนเนี่ยจริงๆนะครับ
คงไม่ได้คาดหวังกับในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ย
หรือว่าผลตอบแทนที่จะคืนกลับมาในรูปแบบที่เยอะมากนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวต้นทุนความเสี่ยงเนี่ย
ที่ทางบริษัทประกันนะครับมีการรับไปเนี่ย
มันก็เป็นการคุ้มครองนะครับมันก็แน่นอนแหละนะครับ
ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นในเรื่องของตัวเบี้ยประกันที่เราจ่ายออกไปเนี่ย
หลักเลยวัตถุประสงค์ก็เพื่อคุ้มครอง ชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินนะครับครับ
แล้วก็ในเรื่องของการออมเนี่ยมันก็คงจะเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นตามมา
แล้วก็ในส่วนของรูปแบบของการทำประกันชีวิตมันก็มีเยอะแหละนะครับ
เราก็อาจจะเลือกรูปแบบที่อาจจะเป็นในลักษณะของการออมทรัพย์ก็มีนะครับ

ขอสั้นเลยครับเราควรจะ เอาเงินจากรายได้ไปทำประกันสักกี่เปอร์เซ็นต์ในสัดส่วนดีครับคุณวิกฤตครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับฐานรายได้นะครับ
สิ่งที่สำคัญในเรื่องของการลงทุนหรือว่าการทำประกันชีวิตนะครับ
เราต้องดูรายรับของเรานะครับในภาพของระยะยาว
เพราะว่าในส่วนของตัวการจ่ายเบี้ยประกันเนี่ยนะครับ
ถ้าหากว่ารายได้ของเรามีความสม่ำเสมอก็โอเคไปนะครับ
แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของตัวรายได้มาจ่ายเบี้ยได้ในระยะยาว
ผมไม่แนะนำในเรื่องของการถ่ายถอนคืนในตัวของกรมธรรม์
หรือว่าเวนคืนกรมธรรม์ก่อนหมดอายุนะครับ
เนื่องมาจากว่าในส่วนของตัวอายุสัญญาในเรื่องของการจ่ายกรมธรรม์เนี่ย
มันค่อนข้างที่จะเป็น ต้นทุนอย่างที่บอกครับว่าครับ
บริษัทประกันเองก็ต้องแบกรับความเสี่ยงในส่วนนี้ไป
แล้วก็ทำให้การเวนคืนอาจจะดูแล้วไม่ค่อยคุ้มค่า
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำประกันชีวิตก็ต้องประเมินรายได้แล้วครับ
ว่าเรามีรายได้ที่สม่ำเสมอแล้วก็คุ้มค่ากับการนำมาลดหย่อนภาษีหรือ

ครับขอบคุณสำหรับคำแนะนำในวันนี้ครับคุณวิกฤตครับสวัสดีครับ

เป็นภูมิในการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ลองไปประเมินว่า

แต่ว่าแน่นอนครับมีประโยชน์กับชีวิตในอนาคตต่อไปอย่างแน่นอนครับ